พี่เดนพี่เดนค่ะ อะพร้อมยังคะ อะ ช่วงสรุปเรื่องราวความรักนิดนึงค่ะ ช่วงนี้ดูพันละวนพันละเกกันไปหมด ใช่ครับ

ไม่มีอะไรจริงๆครับก็เลิกกันเลิกกันจริงๆตอนแรก